ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มต้นกันที่การอัปเดต
สถานะหัวใจของนักแสดงสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมาค่ะ
หลังจากที่ได้มีการศึกษาดูใจกับหนุ่มแชมป์นิตินันมาเป็นเวลานานนะคะ
ล่าสุดสาวโบวี่ก็ออกมายืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น
เป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
ปล่อยให้แฟนตามลุ้นตามเชียร์อยู่นานค่ะ
สำหรับคู่ของโบวี่อัธมานและแชมป์นิตินัน
เปลี่ยนสถานะเป็นคนรักหรือเปล่า
นักแสดงสาวก็ออกมาย้ำชัดเรื่องนี้นะคะ

คงไม่มีโอกาสพัฒนาไปเป็นคนรู้ใจ

เจ้าตัวจะอยากเลื่อนสถานะให้เป็นคนพิเศษก็ตาม

รวมถึงมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกัน

ความรู้สึกก็คงให้ได้แค่คำว่าเพื่อนเท่านั้นค่ะ

พยายามที่จะเปิดใจแล้วก็ลองดู
แต่ว่ามันก็ยังความรู้สึกมันก็ยังเป็นเพื่อนจริงค่ะ

ถ้าเป็นไปได้โบก็อยากจะชอบ

โบก็คิดว่าแชมป์มาเหมาะที่จะที่จะเป็นแฟน
แต่มันเหมือนความรู้สึกมันมัน
มันคือมันเพื่อนอะโบก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
ก็ยังอยากมียังอยากมีแฟนอยู่

คือแชมป์ก็ดีถือว่าดีมาก

เจ้าตัวนะคะยังได้อัปเดตงานบุญว่าช่วงสิ้นเดือนเมษายนนี้
ก็เตรียมชวนหนุ่มแชมป์ไปทริปนั่งสมาธิ
แบ่งบุญให้ดวงวิญญาณที่ประเทศโปแลนด์ด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับทุกคน